เดี๋ยวมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
คือฝนพายุคอมปาซุเขาผ่านไปแล้ว
แต่ว่าภาคอีสานยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ
โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ฝนตกลงมาเติมน้ำอีกแล้วนะคะ
ทำให้รถคันหนึ่งค่ะถูกน้ำซัดลอยไป
คือลักษณะลอยไปทั้งคนทั้งรถ

และเห็นไหมคะฝนตกอย่างต่อเนื่องเลย

ขณะที่รถเก๋งถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวค่ะ
พัดไหลไปตามกระแสน้ำแบบนี้เลยนะคะ
คนขับเป็นผู้ชายติดอยู่ในรถค่ะ
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือ
ผู้ชายคนนี้ปีนออกมาทางหน้าต่างได้ทันค่ะ

แล้วก็เอาเชือกไปผูกติดกับรถ
แล้วเกาะเดินฝ่ากระแสน้ำออกมาได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิเนี่ยค่ะ
เขาปีนออกมานะแล้วชาวบ้านก็โยนเชือกไป
เขาก็ต้องเกาะเชือกเดินเข้ามาค่ะ
ที่ภูเขียวนะคะที่ชัยภูมิค่ะ
ที่ภูเขียวเนี่ยเขาบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่อง
สำหรับมวลน้ำก้อนนี้ระดับน้ำเติมความจุของเขื่อนจุลาภรณ์

ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบสิบปีนะคะของภูเขียว
ล่าสุดเช้าวันนี้สถานการณ์น้ำในอำเภอภูเขียวลดลงค่ะ
และช่วงเช้าก็ยังมีคงมีมวลน้ำจากลำน้ำพรม
ล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
และไหลเข้าท่วมศูนย์ราชการโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์
ระดับน้ำสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมบางจุดไม่สามารถสัญจรไปมาได้
ส่วนพื้นที่ตำบลบ้านยางมีน้ำทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้านค่ะ
ประชาชนได้รับผลกระทบสามร้อยหลังคาเรือนค่ะ
และประชาชนที่อาจจะติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงออกมาในที่ที่ปลอดภัยให้ได้ค่ะ
ที่บุรีรำมีน้ำป่าค่ะ
บอกว่ามันไหลหลากเข้ามาตามลำน้ำปะเทียในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
หลังจากนั้นน้ำมวลนี้นะคะเข้าท่วมชุมชนถนนหักอำเภอนางรอง
ระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะบ้านเรือนประชาชนจมน้ำกว่าสามสิบหลัง
ถนนโรงเรียน ซึ่งมีบ้านพักครูอยู่ตรงนั้นนะคะ
ส่งผลให้เดินทางเข้าออกลำบากมากค่ะ เจ้าหน้าที่นำเรือไปอพยพครูและครอบครัวที่ติดอยู่ในบ้านพักออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนอุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหายเพราะว่าขนไม่ทันค่ะ นายตรีวิทย์สุทธศรีเมธีชัยผอโรงเรียนค่ะ
บอกว่าชุมชนกับโรงเรียนเป็นพื้นที่รุ่มต่ำเย็นเมื่อวานนี้น้ำทันลักเข้ามาท่วม
ตอนแรกเริ่มที่ สามสิบ เซนติเมตร พานโรงและครูซึ่งพักอยู่ในโรงเรียนช่วยกันขนของเอาไว้ที่สูง
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะขนอีกครั้งแต่พอคิดแบบนั้นมันไม่ทันแล้วค่ะ
น้ำป่ามาแรงมาเร็วค่ะ ส่วนที่นครราชสีมามีพื้นที่ที่เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ
ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมถนนหลายสายโดยเฉพาะมิตรภาพ ช่วงหลักกิโลเมตรที่หกสิบสาม
ใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ตะบนหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องเกิดน้ำป่าหลากมาจากเขาข้างทางค่ะ
ท่วมผิวการจราจร กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากค่ะ
สูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรรถเล็กวิ่งผ่านไม่ได้
ตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ปิดเส้นทางรถฝั่งใต้ต่อหม้อถนนมอเตอร์เวย์ให้รถวิ่งได้เลนเดียวค่ะ
เนื่องจากมีระดับน้ำที่ท่วมสูงน้ำก็ไหลแรงนะคะดูตามภาพเลยนะคะ
ซึ่งจุดนี้น้ำท่วมระยะทางประมาณสองกิโลเมตรด้วยกันนะคะทำให้มีรถติดสะสม
แต่ว่าล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราตรวจสอบไปค่ะ
น้ำลดลงแล้วและเปิดการสัญจรได้ตามปกติค่ะ
แต่นี่คือภาพช่วงที่น้ำป่าเขาท่วมมานะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ หลายพื้นที่นะยังคงมีน้ำท่วมอยู่
หรือว่าบางพื้นที่อาจจะเริ่มคลี่คลายแต่ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เรื่องของพายุเรื่องของฝนฟ้าเนี่ยนะคะ